ผู้ชมคะเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆสำหรับกระแสดราม่าบนโลกออนไลน์สำหรับกรณีภาพการควบคุมตัวผู้ต้องหาฆ่าหันศพเปรี้ยวเอินแจ้
สามคนดูมีอิริยาบถที่ค่อนข้างสบาย ยิ้มแย้มแจ่มใสรักสวยรักงามสูบบุหรี่แล้วก็มีการพอกหน้ามีการถ่ายภาพ อืม ใช่ คือต้องบอกว่าภาพอันนี้เนี่ยที่ออกมาในโลกโซเชียลเนี่ยคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ จริงๆอาจจะมีมุมอื่นอีกก็ได้ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยภาพที่ออกมาในโลกโซเชียลเนี่ยคนถามกันเยอะ แต่ ไม่เห็น ซึ่งก็ถามไถ่
ไปถึงการทำงานของตำรวจที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาว่าเอ๊ะแบบนี้ให้อภิสิทธิ์หรือเปล่า มันดูสบายเกินไปไหมเรื่องนี้ต้องไปวิเคราะห์กันกับคุณสุภาพนะคะว่าตกลงแล้วมันดูสบายเกินไปหรือเปล่า
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณน้ำแข็งครับ

นักนิเทศศาสตร์นักการสื่อสารมวลชนตั้งคำถาม
เหมือนกับทฤษฎีไก่กับไข่นั่นแหละครับ
เขาถามว่าเพราะสื่อมวลชนเสนอข่าว
ให้ความสำคัญกับข่าวนี้มากหรือเปล่าคนถึงสนใจ
หรือเพราะคนสนใจข่าวนี้สื่อมวลชนจึงตอบสนอง
ให้ความสำคัญกับข่าวนี้
ปรากฏการณ์ของโทรทัศน์เมื่อวานนี้ทุกช่อง
ให้ความสำคัญทำข่าวกันละเอียดยิบ
เฟซบุ๊กไลฟ์กันก็มี ถ่ายทอดสดกันก็เยอะ
ฉะนั้นนี่เป็นปรากฏการณ์ของทฤษฎีนิเทศศาสตร์ที่บอกว่า
ข่าวที่คนอยากรู้ คือข่าวที่ขายได้มากที่สุด
ส่วนข่าวที่ ข่าวที่คนต้องรู้ข่าวที่คนควรรู้ไม่สำคัญครับ
ฉะนั้นในภาวะของการแข่งขัน สื่อก็นำเสนอข่าวที่คนอยากรู้
คนอยากรู้เยอะจริงครับติดตามกันมากจริง

พอเป็นข่าวคนอยากรู้มากก็มีข่าววิพากษ์วิจารณ์ตามมา
วันนี้บนหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย ไม่เฉพาะหนังสือพิมพ์ แนวข่าวทั่วไปหรอก
หนังสือพิมพ์แนวข่าวการเมือง ก็พาดหัวเรื่องนี้ด้วย
เป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก
นี่ของไทยรัฐเปรี้ยวหน้าระรื่นถ่ายคู่ตำรวจโซเชียลถล่มยับ
เค้นสามสาวรับสิ้นไส้เปรี้ยวยันฆ่าหันแอ๋มนี่ของข่าวสด
ถัดมา นี่ของผู้จัดการแก๊งเปรี้ยวเจอสี่ข้อหาหนักโทษถึงประหาร
นี่เป็นตัวอย่างของหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้
ต้องการแค่สั่งสอนเปรี้ยวยันไม่ได้หวังเอาถึงตาย
แต่ประเด็นที่คุณน้ำแข็งกับคุณมิ้นตั้งคำถามไว้เมื่อคืนก็คือว่า
โอ้โหเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลเนี่ยเขาทำงานเร็วมาก
เขาตั้งข้อสังเกตผมคิดว่าหลายเรื่อง
บรรทัศน์ของตำรวจก็ควรจะมี

โดยเฉพาะภาพที่เห็นออกมาแชร์กันออกมา
ภาพที่แต่งหน้าแต่งตาก่อนจะขึ้นรถ
เพื่อจะไปขึ้นเครื่องบินมากรุงเทพ

ของพม่านั่นแหละเนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้

โพสต์ท่าถ่ายกับเปรี้ยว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
เปรี้ยวก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใส
แล้วก็มีภาพอื่นอีกเยอะ

มันกลายเป็นอภิษฎหรือยังไง
เรื่องนี้ตำรวจต้องตอบคำถามครับ
แต่ว่ามีคำอธิบายเหมือนกันว่า
ทำไมตำรวจจึงจึงทำอย่างนี้

ผลทางจิตวิทยาเนี่ย
เขาต้องการให้ผู้ต้องหาสบายใจผ่อนคลาย
ต้องการให้ผู้ต้องหาอบอุ่นให้มากที่สุด
จากนั้นพวกเธอจะคายทุกอย่างออกมา
ก่อนที่จะสอบปากคำในเชิงลึก
ดังนั้นการให้สนับสนุนและเตรียมตัวที่ดี
ทำให้ผู้ต้องหาสามารถให้การได้อย่างครบถ้วน
และคำให้การก็มีความสอดคล้องกันมากที่สุด
ประเด็นเรื่องไม่ใส่กุญแจมือ
เพราะปกติผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ลักษณะอย่างนี้
จะต้องถูกใส่กุญแจมือ
วันนี้นายทนายความคนหนึ่งชื่อทนายเจมส์

เขาบอกว่าการที่เจ้าหน้าที่จะใส่กุญแจมือหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ และการประเมินสถานการณ์ของพนักงานสอบสวน
ว่าผู้ต้องหารายใดมีความสุ่มเสี่ยงต่อการหลบหนีจับกลุ่ม
ดังนั้นจะใส่กุญแจมือหรือไม่ใส่กุญแจมือผู้ต้องหาก็ได้ นี่
นี่เป็นประเด็นที่ ผมคิดว่าวันนี้ ตำรวจ ก็ถูกตั้งคำถามนี้เยอะ
ใช่หรือเปล่าที่ชี้แจงแบบนี้
คดีอื่นบรรทัศน์จะเป็นยังไง
มาถึงเรื่องประเด็นที่ต้องนั่งเครื่องบิน
มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวานนี้
เพื่อให้พบตรสอบสวนและแถลงข่าว
นี่ก็ตั้งข้อสังเกตอีก
เขาตั้งข้อสังเกตว่า มันจำเป็นไหมที่ผบตร.
จะต้องแถลงข่าวเรื่องนี้เองและเชิญมาสอบสวนที่กรุงเทพ
เพราะว่าโดยขั้นตอนปกติของการทำงานเนี่ย
เมื่อจับได้แล้วเนี่ยตำรวจเจ้าของพื้นที่
จะต้องไปสอบและไปทำแผนกันที่นั่น
สอบสวนดำเนินคดีสอบสวนประกอบสำนวน
ต้องไปทำท้องที่ ที่เกิดเหตุ
แต่ว่าเรื่องนี้ถ้ามันมีปัญหาในเชิงซับซ้อนต่าง
พบตรถึงจะออกมาแถลงซ้ำ
ตอนที่ผมทำข่าวสมัยก่อน
เรื่องใหญ่ในจังหวัดผู้การจังหวัดแถลง
อย่างมากเนี่ยผู้บัญชาการภาคแถลงนี่ถือว่าเรื่องใหญ่มากแล้วนะ
พบตรหรืออธิบดีกรมตำรวจจะไม่มาแถลงเรื่องพวกนี้
แต่ว่ามันเกิดความซับซ้อนมันมีปัญหามันเป็นคดีที่ซับซ้อน
แล้วไม่รู้จะเอายังไงต้องการจะคลี่คลายปัญหาให้สังคมให้คนเลิกคล่องใจ
ต้องการจะบอกข้อมูลในเชิงลึกบางอย่าง
ผบตรอธิบดีกรมตำรวจออกโรง
โอ้โหเราจะเห็นว่าอธิบดีออกมานี่ขลังเลยนะครับ

คดีไหนที่อธิบดีกรมตำรวจออกโรงแถลงข่าวเองนี่เรื่องใหญ่มาก
แต่ว่าเรื่องแค่นี้เป็นอาชญากรรมธรรมดาเพียงแต่ว่าคนฆ่าหันศพเนี่ยเป็นผู้หญิง
และไม่เคยมีผู้หญิงที่เป็นนักโทษฆ่าหันศพมาก่อนเท่านั้นเอง
ฉะนั้นความแปลกมันอยู่ตรงนี้
แต่มีคนตั้งคำถามว่าแล้วจำเป็นไหมจะต้องเอาเข้ามากรุงเทพ
เอาเข้ามายังไงล่ะครับนี่แหละท่านเห็นเนี่ยนั่งเครื่องบินมา
ค่าใช้จ่ายในการเดินทางการใช้เครื่องบินนี่ ไม่ใช่ถูกนะครับ
ฉะนั้น ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นการปฏิบัติการเอาใจ เจ้านายของตำรวจ
อยากให้พบตรมาแถลงเอง
ก็ดีล่ะครับไม่ได้ว่าอะไรหรอกมันเป็นข่าวใหญ่โตดี
แต่มีคนถามว่าสมควรหรือไม่
มันเกิดมีปัญหาขึ้นมานั่นแหละ
ถ้าพบตรหรือรองพบตร.
จะบินลงไปแล้วไปสอบปากคำเพิ่มเติมหรือไปแถลงข่าวที่นั่น
อันนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าการนำตัวผู้ต้องหามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวานนี้
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตเยอะ ตั้งข้อสังเกตในลักษณะ
เอาใจนายนี่แหละครับ ต้องการให้นายได้ ได้หน้าได้ตา
แต่ว่าผมอ่านในคอลัมน์เปลวสีเงินวันนี้
เขาบอกว่าคนที่ควรจะได้รับ การนำเสนอในเชิงให้กำลังใจ
หรือคือชงยกย่องชมเชยเนี่ย ตำรวจที่เป็นฝ่ายประสาน
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจของพม่า ใครล่ะครับ
อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ตัวเล็กอาจจะเป็นคนที่ยศไม่ใหญ่หรอกครับ
แต่ว่าหน้าที่เขาคือเขาประสานกับตำรวจพม่า จนในที่สุด ก็
สามคนนี้ก็ออกมามอบตัวจะกดดันกันโดยวิธีการใดก็ตามแต่
คนนั้นแหละครับ เขาบอกไม่เห็นสื่อมวลชนไปไปนำเสนอไปสัมภาษณ์
ว่าเขาทำงานกันยังไง ยุ่งยากแค่ไหน
ที่จะประสานงานกันในช่วงเวลาวันสองวันนั้น จนกระทั่งสามคนนี้ออกมามอบตัว
ส่วนเรื่องของโซเชียลออนไลน์
ที่บอกว่าถ่ายรูปกันในลักษณะอย่างนั้นเนี่ย
นั่นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตอบคำถาม
วันนี้เปลวสีเงินเขาตั้งคำถามอีกเรื่องหนึ่งครับ
เรื่องที่ตำรวจ ควรจะแถลง และคนรอฟังอยู่

เรื่องระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ

ตั้งพนักงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ สองร้อย กว่าคน

แล้วก็มามีระเบิดอีกจุดหนึ่ง

พบตรควรจะตั้งโต๊ะแถลงออกมาสักวันหนึ่งว่า

หรืออีกเรื่องนี้ที่ควรแถลง
รถขนอาวุธยุทธโทปกรณ์

มาจากเขมรผ่านด่านมาได้ยังไง
แล้วก็มารถมาพุ่งชนต้นไม้เกิดอุบัติเหตุ
พอไปตรวจดูถึงเกิดที่เกิดเหตุ
โอ้โห อาวุธยุทธโทปกรณ์

ถ้ารถไม่ชนก็ผ่านสบาย

แต่ว่าวันนี้บนหน้าหนังสือพิมพ์

เพราะข่าวเปรี้ยวกลบหมด
เอาอีกเรื่องหนึ่งหยกสองวันที่ผ่านมา
นี่ก็ควรจะเป็นเรื่องใหญ่
มีคนส่งปรายศนีย์

ผ่านไปโดยบริษัทของเอกชน

มีการส่งไปปลายทางไม่มีชื่อคนรับ

หาไม่เจอลองเปิดดู
ถึงรู้ว่าเอ้าเป็นลูกระเบิด

มีสิบเจ็ดรายที่ส่งอาวุธยุทธโปรกรณ์ลักษณะอย่างนี้
ไปที่โน่นที่นี่สิบกว่าจังหวัด

ถ้ามีการส่งไปปลายทางแล้วมีคนรับเรียบร้อย

มันเป็นข่าวขึ้นมาโดยอุบัติเหตุบังเอิญแท้

แต่ก่อนปรายศนีย์เนี่ยเขามีมาตรการของเขา

ที่จะส่งไปทางปรายศนีย์เนี่ยเขาสงสัยเขาก็ตรวจเขาก็ส่องดู
แต่นี่เราเปิดโอกาสให้เอกชนไปทำในลักษณะเดียวกับปรายศนีย์
ส่งอาวุธยุทธโปรกรณ์ผ่านพัสดุพันธุ์กันเฉยเลยครับ
นี่ต่างหากที่เรื่องที่เป็นข่าวสำคัญ
และผบตรน่าจะแถลงมากกว่าข่าวเปรี้ยวโดยซ้ำไป
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณมิ้นครับ
ถือเป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกันเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วเราควรจะนำเสนอหรือควรจะให้ความสำคัญกับข่าวที่จำเป็น
ข่าวที่ต้องรู้หรือข่าวที่กระแสสังคมอยากจะรู้
ก็ถ้าคนอยากรู้ก็ว่ากันไปเถอะครับแต่ว่าไม่เป็นไรต้องทำใจว่านี่เป็นเรื่องที่คนอยากรู้
ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพนะคะ ก็วิเคราะห์กันแบบเข้าใจเหมือนกันนะว่า
กระแสสังคมตอนนี้ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการนำเสนอในเรื่องของการให้ความสำคัญ
แต่ก็ตั้งคำถามกลับไปนั่นแหละว่า เรียงลำดับถูกแล้วหรือยัง
สำหรับความสำคัญที่มันเกิดขึ้นในแต่ละคดีนะคะ